ในคลิปที่มีการแชร์เนี่ยก็งงว่าเกิดอะไรขึ้น แต่คนแชร์กันไปเยอะทีเดียวนะคะแต่ความจริงที่เกิดขึ้นเนี่ยคือเออ ครับ
วันนี้ก็ได้คุยนะคะกับนายกิติกรวัยนิทาอายุ สิบแปด ปี เป็นนักเรียนชั้นม หกทับสามที่นอนอยู่บนฝากระโปรงนี่แหละค่ะ
บอกว่าไม่ใช่การแก้ศูนย์วันสุดท้ายคือแก้ศูนย์วันสุดท้ายก็สำคัญมากก็ต้องเจอครูให้ได้ต้องขอร้องครูนะคะ
แต่อันนี้เขาบอกว่ามันไม่ใช่การแก้ศูนย์วันสุดท้าย แต่ว่าเป็นการตามง้ออาจารย์ที่ปรึกษาของเขาที่สนิทกัน เพราะว่าอาจารย์ท่านนี้สอนมาตั้งแต่อยู่ชั้นมหนึ่งตอนนี้ม หกอะนะคะ ฮะ
เพราะว่าอาจารย์เนี่ยโกรธที่พวกผมโดดเรียนแล้ว ก็ออกจากกรุ๊ปไลน์ของห้องเรียนก็ เลยตามไปขอโทษอาจารย์นะคะจนสำเร็จนะคะอาจารย์ ยอมคุยด้วยแล้วก็ให้อภัยแล้วนะคะ พวกเขาก็สัญญาบอกว่าจะไม่โดดเรียนอีกแล้วและจะตั้งใจเรียนต่อไปค่ะเออ เออ ครับอืม

ครับพวกผมก็เลยตามง้อครับ

แล้วนี้วันต่อมาพวกผมก็เลยรวมหัวกัน

อาจารย์เล่าให้ฟังบอกเนี่ยเราตามให้เขาขึ้นเรียน
แต่ไม่ยอมทำตามก็เลยไม่คุยด้วยสองสามวัน
แล้วออกจากไลน์กลุ่มของห้องเรียน
ที่ทำไปก็เพราะว่าหวังดีอยากให้เด็กเนี่ยเรียนจบมีอนาคตที่ดี

แต่หลังจากคุยกันแล้วก็ไม่ได้โกรธอะไรหายโกรธเด็กแล้วนะคะ
ส่วนรถยนต์คันที่นักเรียนปีนไปอยู่บนฝากระโปรงเนี่ยไม่
ไม่ใช่รถของอาจารย์จะขับกลับบ้านนะคะ
แต่ว่าเป็นรถยนต์ที่เอามาใช้ฝึกซ้อมรอดอค่ะ
ก็เลยอยากให้เขามาเรียนเราก็หวังดี
นี่ค่ะก็เด็กก็ขอโทษอาจารย์ที่ปรึกษานะคะ
แล้วก็สัญญาบอกจะไม่โดดเรียนอีก
แล้วจะไม่ทำให้อาจารย์เสียใจด้วย
พอเด็กมาอย่างนี้ก็ยิ้มทั้งน้ำตาเลยนะคะ
เด็กสำนึกผิดก็เป็นความประทับใจของคุณครู

ก็ต้องการจะง้อคุณครูอะนะคะ